สิ่งที่ที่เราออกมาเรียกร้องเมื่อวานแล้วไปที่สภาด้วย
หลักๆก็คือเรื่องของ ลดเหลือคนละสามเล่ม สามเล่ม มัน
ไหนไหนลองอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยว่า
พอถ้าเกิดแต่ละคนจากห้าเล่มแล้วเหลือสามเล่มเนี่ย

เอาง่ายๆ เราใช้ชีวิตกับการมีรายได้จาก สลากห้าเล่ม
เราจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าอะไรเราเหลือเราเราคิดว่าเรา
เราเหลือที่จะไปผ่อนรถหรือผ่อนบ้านแล้ว
สมมุติว่าในบ้านเนี้ยมีกันคนละห้าเล่มอาจจะมี
บ้านอาจจะมีสักสี่คนสี่รายได้เนี่ยทุกอย่างมันถูกหาร
ถูกล็อกไว้หมดแล้ว แล้วมีการ โดยคนไทยเนี่ย
เวลารายได้มันคงที่แล้วถูกล็อกเราก็จะมีการสร้างหนี้เพิ่ม
อาจจะไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรรอไว้อยู่แล้ว
แล้วลองนึกดูว่าเราผ่อนรถอยู่ประมาณสักสองปีนะ
เข้าปีที่สามอยู่รายได้เราลดหายไปครึ่งหนึ่ง

มันไม่ไม่ไหวแล้วครับผมว่าเอาเอาทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ถ้าอยู่คุณมีรายได้อยู่เดือนหนึ่งทั้งครอบครัว ขายหวย

แล้วอยู่มามาเหลือจากหกหมื่นมาเหลือแค่สี่หมื่นห้าอย่างเงี้ย อืม
ทางครั้งครอบครัวน่ะมันลดฮวบโดยที่แบบไม่ได้ตั้งตัวอย่างนี้

เราขายกันเองจริงอยู่แล้วใช่ไหม

ก็ในส่วนในส่วนตรงสามเล่มเนี่ยถามผมถามนิดนึงว่า
ณวันนี้เนี่ย ทางกทม เขาให้ขายตามฟุตบาทไหม
เขาก็ไม่ได้ให้ เราต้องหาเช่าหน้าร้านเขา อืม
ถามว่าเดือนหนึ่งห้าพันเจ็ด ค่าเช่าเท่าไหร่แล้ว

ครอบครัวที่เราต้องเลี้ยงดูล่ะ
นี่แหละครับปัญหามันคือตรงนี้

คุณหันกลับมาดูแล ประชาชนที่เขาเป็นคู่ค้าคุณไหม

คุณทำหารายได้ให้เข้ารัฐเท่าไหร่
แต่คุณไม่ได้ดูแลผู้ค้าตรงนี้เลย
นี่แหละครับสิ่งที่เราถึงต้องออกมาเรียกร้อง อืม

วันที่มาคุยกันตอนนั้น เจ๊ฮัทก็บอกว่าควรจะพิมพ์เพิ่ม ก็เพิ่ม

อย่างเบื้องต้นก็คือประมาณสักสามสิบล้านฉบับก็ยังดี
คือเอาเป็นว่าที่มองเบื้องต้นคือ
คุณดึงไปดิจิตอลเท่าไหร่คุณเพิ่มให้เราเท่านั้น
ตัวเลขของเราปัญหาคือเราถูกดึงไปดิจิตอล อ่า
คือ หนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ย
พอเขาจะเพิ่มดิจิตอลเนี่ยเพิ่มที่เป๋าตังค์เนี่ย

ถ้าเมื่อก่อนเคยได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
เพราะตรงนี้เขาได้สามสิบใช่ไหม

เขาลดสลากแต่เขาไม่ได้ลดคนเขาเพิ่มคนเข้าไปอีก
แล้วก็ใส่คนที่ลงทะเบียนเข้ามาตรงนี้ด้วย ใช่ครับ
มันก็เลยมันก็เลยเนี่ยวนหารกันอยู่ไม่พอมันย้อนแย้งครับ
จนสุดท้ายเนี่ยมาได้สูตรที่ลงตัว
ถ้าจะให้พอก็คือแต่ละคนก็ลดไป ลดไป

น้อยหน่อยแต่ว่าทั่วถึง แต่มันอยู่ได้หรือเปล่า

คือขายลอตเตอรี่กันอย่างเดียวเลยใช่ไหม

ก็ต้องนึกถึงคำว่าคนส่วนใหญ่สิครับที่เขายึดอาชีพมาแปดปีแล้ว

ว่าตัดสินเลยว่าอาชีพเสริมอาชีพหลักไม่เกี่ยว
ไม่ต้องทำอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่หลักการปกครองครับ
ถ้าอย่างผมอะ ผมขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ถาม พี่
ก่อนที่เขาจะให้ลงทะเบียนตอนเมื่อแปดปีที่แล้ว
ครับถูกต้องครับและถ้าอำนาจ

เราจะไปตั้งอาชีพใหม่ขึ้นมาตรงไหนครับ

มันมีที่ให้เรายืนไหมตรงนั้น

เพื่อนจะได้มีเฉลี่ยขายได้ทั่วถึง

เราสามารถที่จะปรับตัวได้
แต่มีหลายคนที่ยังปรับตัวไม่ได้

ทบทวนนิดนึง ว่าคุณต้องการอะไรยังไง
ก็เหมือนกับที่ออกครั้งแรกไงคุณต้องการทำแค่หวยเหลือแปดสิบบาท แต่ไม่ได้สนใจว่าเจ้าค
ขายจะเป็นใครจะเป็นรายย่อยหรือจะเป็นนายทุนหรือคุณต้องการให้คนขายจริง